เรื่องของเด็กทั้งสี่คนนะครับ
ซึ่งพลัดตกจากห้องพักชั้นสี่ที่ย่านรามคำแหง
แล้วก็บาดเจ็บไปสามคน
ตอนนี้เสียชีวิตหนึ่งคนนะครับ

ระหว่างคนที่เป็นพ่อกับคนที่เป็นแม่นะฮะ
คุณพ่อนี่ดูเหมือนว่ายังแคลงใจอยู่นะ

อยากจะให้ตำรวจหาสาเหตุการตกลงมาของลูกทั้งสี่คน
แล้วก็บอกว่าโอ้โหไปเยี่ยมลูกที่เหลือสามคนเนี่ยเข้าเยี่ยมไม่ได้เลย
บอกว่าโหเห็นเป็นแค่แบบได้เห็นแบบไกลช่องเล็กนาทีเดียวอะไรอย่างนี้

นี่ฮะคุณพ่อนี่เป็นชาวต่างชาติชาวสวิสเตอร์แลนด์นะครับ
ก็ได้ออกมาพูดคุยไว้หลายอย่างนะครับ
คุณแม่ก็ได้ชี้แจงไว้หลายอย่างเหมือนกัน
ซึ่งวันนี้เป็นพิธีสวดพระอภิษฐรรมคืนที่สามนะครับ
ของน้องอเล็กซ์วัยห้าขวบที่พลัดตกลงมาจากอาคารที่อยู่กันชั้นสี่นะ
มาพร้อมกับพี่อีกสามคนตกลงมาสี่คนเลยนะครับ
พิธีศพก็ยังมีอยู่ที่วัดจันทวงสารามหรือว่าวัดกลางนะครับ
อยู่ที่ลาดพร้าวร้อยสามสิบสองนะครับ
พ่อกับญาติของน้องอเล็กซ์ บอกว่าตอนนี้ถูกกีดกัน
ไม่ให้เข้าเยี่ยมลูกที่กำลังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล

แค่ผ่านช่องเล็กเท่านั้น
เดี๋ยวฟังเสียงของพ่อของน้องอเล็กซ์ที่ให้สัมภาษณ์ไว้นะครับ แล้วเข้าไปดูเนี่ย คือเล่าได้เลยว่ากระจกเนี่ยสูงเท่านี้ยาวเท่านี้เห็นลูก คือแล้วที่สำคัญคือวันนี้ก็บอกอะไร
อุตส่าห์อยู่ข้างนอกแล้วนะเห็นแล้วไม่พอเพื่อนของลูกไปเยี่ยมคุณแม่ไม่ให้เด็กที่เข้าเยี่ยมอะมูฟไปในส่วนของวิชั่นที่สามารถมองเห็นน้องได้ให้เด็กคนอื่นยืนบังอีก เขาบอกนี่นี่คืออะไรของเขาอะเขาทำไปตามกฎแล้วไม่ได้
วันนี้ก็จะมีญาติญาติที่มาช่วยเป็นล่ามให้นะฮะ

นายมาแชลเลอองโบเรลพ่อของเด็กทั้งสี่คนนะครับ
รวมทั้งน้องคณัชชาริกกี้โบเรลหรือว่าน้องอเล็กซ์
เด็กชายวัยห้าขวบที่เสียชีวิตไปจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
วันนี้ได้ไปเยี่ยมลูกอีกสามคนที่ยังบาดเจ็บอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
ไปพร้อมกับญาติญาติที่โรงพยาบาลแพทย์ปัญญา
บอกว่าเข้าเยี่ยมไม่ได้นะครับ
เพียงแค่มองผ่านช่องเล็กเท่านั้น
โดยระหว่างที่กำลังมองผ่านช่องเล็กนะ
ปรากฏว่ามีเพื่อนของลูกมาเยี่ยม
แล้วเข้าไปได้นะคุณเขมสอนเข้าไปเยี่ยม
แต่ว่ายืนบังจนมองไม่เห็นเลยมองไม่เห็นลูกเลย
ญาติของนายมาเชลก็เลยโทรศัพท์เข้าไปบอกนางสาว
ติการประกายแก้วที่เป็นแม่
ก็ได้คำตอบจากเสียงทางสายกลับมาว่าบอกให้รอก่อน
ทำให้นายมาเชลบอกว่าเสียใจมากรู้สึกไม่ดีเลย
เพราะว่าก่อนหน้านี้นางสาวรัติการเคยบอกว่า
โหสิกรรมให้หมดแล้วเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้น
ก็แล้วแต่ที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้
เกิดขึ้นกับลูกแล้วเนี่ยก็อโหสิกรรมให้

แต่ทำไมถึงมาเจอเหตุการณ์แบบนี้

ตอนนี้อยากเห็นรอยยิ้มของลูกอีกครั้ง
ขณะที่ญาติของนายมาเชลที่มาเป็นล่ามภาษาไทยให้นะครับ
แปลสิ่งที่นายมาเชลได้พูด
บอกว่าอีกเรื่องหนึ่งที่เขายังคงแคลงใจก็คือ
วอนขอให้ตำรวจไทยชี้แจงสาเหตุการตายของน้องอเล็กซ์
รวมถึงอุบัติเหตุของลูกอย่างชัดเจน
ไม่ได้มีคุณตำรวจหรือใครบอกเขาได้เลยว่าลูกเขาตายด้วยสาเหตุอะไร

ซึ่งคำถามนี้เขาบอกว่าเขาสามารถที่จะถามได้
เพราะว่าลูกไม่ได้อยู่กับเขาตอนที่น้องเกิดอุบัติเหตุ
ญาติก็ถามว่าเกิดอะไรกับหลานเขา
แล้วใครทำแล้วใครจะรับผิดชอบ

คุณตำรวจไม่ซึ่งเขามองว่าเป็นคดีฆาตกรรม
มันไม่ใช่ฆาตกรรมเขาเรียกว่าเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิต
เสียชีวิตด้วยอะไรแล้วใครรับผิดชอบ
หรือยังไงเพราะเด็กอยู่กับแม่ซึ่งแล้วเขาก็ไม่ติดเอาข้อนึงว่า
คุณแม่บอกน้องเสียชีวิตตอนคุณแม่ไม่อยู่
แล้วคุณแม่อยู่ที่ไหนถึงปล่อยให้น้องอยู่คนเดียว
ถ้าคุณแม่บอกว่าคุณแม่ไม่อยู่ไม่รับทราบสาเหตุการตาย
แล้วใครบอกได้ว่าแม่ทำงานอยู่ที่ไหนมีใครพลูฟแม่ได้บ้าง
อันนี้ตามจากที่เขาบอกเขาไม่ไว้ใจเมียเขา
เพราะคุณปล่อยให้ลูกเขาอยู่แล้วคุณไปไหน
คุณบอกคุณไปทำงานคุณทำงานที่ไหนแล้วใครสามารถยืนยันได้ว่า
คุณแม่อยู่กับเขาตอนที่เกิดอุบัติเหตุ
แล้วคุณยายถ้าคุณแม่บอกคุณแม่ไปทำงานคุณตาคุณยายก็ไปทำงาน
ตอนนั้นน่ะคุณตาอยู่ไหนคุณยายอยู่ไหน
ช่วยบอกเขาทีแล้วทำไมประมาทให้ปล่อยให้ลูกเขาอยู่กันตามลำพัง
เพราะว่าตอนเกิดเหตุเขาไม่ได้รู้เห็นเขาไม่ได้อยู่กับลูก
นี่คือสิ่งที่เขาต้องการตรงนี้
เนี่ยค่ะก็คนที่คอยเป็นล่ามก็อธิบายให้ฟัง

ก็น้ำตาคลอตลอดเวลาที่พูดคุยกับผู้สื่อข่าวอะค่ะ
ก็ชี้แจงถึงสาเหตุที่แยกทางกับนางสาวรัติการผู้เป็นแม่นะคะ
นายมาเชลบอกว่าสาเหตุก็คือปัญหาเรื่องของยาเสพติด
แล้วก็เรื่องของการขโมยเงินค่ะ
ที่ผ่านมาพยายามติดต่อลูกตลอด
เคยถามยายแต่กลับได้คำตอบว่าเด็กไม่อยู่ที่นี่
ก่อนหน้านี้เคยได้ยินแม่สอนลูกว่าพ่อไม่ดีก็รู้สึกแย่
นายมาเชลบอกว่ารู้สึกว่าจริงแล้วพอสารมีคำสั่งออกมาระบุว่า
ทั้งตัวนายมาเชลกับตัวผู้เป็นแม่เนี่ยได้สิทธิ์ในการดูแลลูกเท่ากัน
แต่ทำไมพอในทางปฏิบัติจริงนายมาเชลบอกว่าตัวเองไม่เห็นมีสิทธิ์อะไรในตัวลูกเลย
แล้วก็ทางพระลูกวัดจันทวงศาลามนะคะ
ก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราด้วยว่าค่าใช้จ่ายงานศพของน้องอเล็กซ์ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นค่าเมนเผาศพดอกไม้จันน้ำน้ำแข็ง
ทางวัดกับทางผู้มนุยการโรงเรียนไขศรีปราโมทอนุสร
เป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดนะคะ
เพราะว่าสงสารทางครอบครัวสงสารเด็กๆ
โมงเย็นที่ผ่านมาก็มีพิธีสวดพระอภิษฐรรมน้องอเล็กซ์คืนที่สาม
มีคุณครูโรงเรียนไขศรีปราโมทอนุสรก็เป็นเจ้าภาพ
ก็มีญาติญาติทั้งฝั่งของพ่อและแม่คนรู้จักมาร่วมงานนะคะ
คือจะว่าไปเรื่องคดีความตำรวจเองก็ยังไม่ได้เปิดเผยความคืบหน้า
ของการสืบสวนสอบสวนทั้งหมดออกมานะ
เพราะว่าตอนที่เกิดเหตุใหม่ก็มี คุณตาคุณยายแล้วก็แม่แล้วก็คนที่อยู่ในเหตุการณ์ในพื้นที่ที่ เล่าว่าเออมันเกิดอะไรยังไงขึ้นนะฮะ
ตำรวจบอกว่าต้องรอให้ทางครอบครัวเองหรือว่าเด็กเองพร้อมที่จะให้ข้อมูลก่อนว่าในวันเกิดเหตุมันเกิดอะไรขึ้น
ใช่ค่ะ คือก่อนหน้านี้เนี่ยก็เหมือนกับว่ามีข้อมูลออกมาจากน้องที่ได้รับบาดเจ็บ แต่ตัวคุณแม่ก็บอกว่าคือน้องที่ได้รับบาดเจ็บก็ให้ข้อมูลที่ไม่ปะติดปะต่อ คือน้อง เองก็ยังตกใจยังอยู่ในอาการเสียขวัญ ครับ อืมครับ
พูดอะไรก็ยังไม่ค่อยชัดก็เลยยังไม่แบบไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าสาเหตุมันคืออะไร
เท่าที่จับใจความได้ก็คือห้าทุ่มกว่าฝนตกหนัก คุณยายอยู่ที่ชั้นหนึ่งก็ลงไปข้างล่างคิดว่าหลานหลับแล้ว ส่วนตานี่ออกไปขับรถรับจ้างแม่ก็ออกไปทำงานนะครับ ฝนตกพี่คนโตก็เลยมาเก็บจานที่ต่อเป็นไม้อัดที่ เจ้าของห้องเก่ค่ะ อืม ค่ะาทำเอาไว้ แล้วก็พลัดตก ใช่ค่ะ
แต่ว่าตอนแรกติดตะข่าย ตะข่ายอยู่แล้วก็ตะโกนเรียกให้น้องๆมาช่วยน้องๆก็มากันเลยสามคนพอมาช่วยปุ๊บร่วงลงมาทั้งหมด ยังไม่หลุด
นั้นจริงหรือเปล่า หรือว่ามันมีอะไรยังไงกันแน่คือผมไม่แน่ใจว่าไอ้เรื่องเหล่านี้เนี่ย ค่ะ
ถ้าการสรุปออกมาแล้วมันจะมีผลต่อการดูแลลูกในอนาคตไหม
ค่ะคือพ่อเขาติดใจว่าทำไมปล่อยให้เด็กทั้งสี่คนอยู่กันตามลำพัง
แต่ว่าเบื้องต้นตอนแรกเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่าห้องล็อกนะคะคือล็อกจากทางด้านใน
แล้วเหมือนคุณยายบอกว่าก็ล็อกเอาไว้จะไปเปิดอีกทีก็คือตอนเช้า

หรือถ้าแม่เขากลับมาแม่เขามีกุญแจใช่เดี๋ยวเขาไขเข้าไปเองเนี่ย
ส่วนเรื่องที่ว่าไม่ให้เข้าเยี่ยมลูกเลยดูได้ผ่านแค่ช่องดงกระจกเนี่ยนะครับ
เวลาที่ไปโรงพยาบาลสำหรับคนที่เป็นพ่อที่เขาออกมา

ทางแม่ของเด็กนางสาวรัติการบอกว่าเรื่องการเยี่ยมลูก มันก็ระบุอยู่ในข้อตกลงอยู่แล้ว
ตั้งแต่ต้นก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้เพราะฉะนั้น ไม่ขอพูดอะไรมาก
ส่วนเรื่องที่ แม่ต้องทำงานสองกะทั้งวันทั้งคืน จนไม่มีเวลาดูแลลูก
ก็เพราะว่าต้องการหาเงินมาจุนเจือครอบครัว เรื่องอื่นไม่ขอตอบแล้ว

แม่ก็ตอบสั้นก็คงทั้งเหนื่อยทั้งเครียดนะในช่วงเวลานี้
ทั้งงานศพลูกไหนจะต้องไปที่โรงพยาบาลไปดูลูกอีกสามคนอีก
จะต้องตกลงกับทางพ่ออีกนายมาเชลอีกว่าจะยังไง
ครอบครัวน้องอเล็กซ์วันนี้ทำพิธีบำเพ็ญกุศลนะครับ
สวดพระอภิษฐรรมศพให้กับน้องเป็นวันที่สี่นะครับ
ก็จะทำการชาปนกิจศพน้องอเล็กซ์วันพุธที่เก้าที่จะถึงนี้นะครับ
พุธที่เก้าพฤษภาคมนะฮะ